มาดูเหตุการณ์รักเป็นพิษที่จังหวัดพิษนุโลกค่ะ

ผู้ชายอายุสิบแปดปีผู้หญิงอายุสิบเก้าปี

อยากจะไปตามง้อขอคืนดี

ฝ่ายหญิงกำลังนั่งรับประทานหมูกระทะกับเพื่อนอยู่ง้อไม่สำเร็จค่ะ
ทีนี้โมโหใช้ปืนยิงแฟนสาวตัวเองเสียชีวิต
กลางวงหมูกระทะและหลังจากนั้นห่างจากจุดเกิดเหตุไปสักนิดนึงค่ะ
เอาปืนที่ตัวเองยิงแฟนสาวน่ะมาจ่อยิงหน้าผากตัวเอง
เสียชีวิตตามไปนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตำบลไซย้อยอำเภอเนินมะปรางพิษณุโลกค่ะ
ผู้เสียชีวิตซึ่งเป็นผู้หญิงก่อนนะคะฝ่ายแฟนสาว
นางสาวสุธิมนต์เมืองแผนถูกยิงด้วยอาวุธปืนลูกซองยาวที่กลางใบหน้าเลย
ส่วนผู้ก่อเหตุอายุสิบแปดปีค่ะเป็นแฟนเก่าของผู้เสียชีวิต
และต่อมาได้ใช้ปืนกระบอกเดียวกันยิงหน้าผากตัวเองตาย
พบศพอยู่ริมถนนทางเข้าสวนมะม่วงท้ายหมู่บ้านห่างจากจุดเกิดเหตุสามกิโลเมตร
นางสาวฟ้าเป็นเพื่อนของฝ่ายหญิงอยู่ในเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่าวันนั้นเธอกับเพื่อน
มารับประทานหมูกระทะกันตั้งแต่ช่วงเย็นเย็นกระทั่งสองทุ่มค่ะ
วัยรุ่นชายอายุสิบแปดปีซึ่งเป็นแฟนเก่าของผู้ตายเนี่ยนะคะ
ขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่บ้านแล้วทั้งคู่ก็ออกไปคุยกันที่หน้าบ้าน
เคลียร์ปัญหากันพักหนึ่งจากนั้นผู้ตายเดินกลับเข้ามานั่งในวงหมูกระทะ
แล้วก็ร้องไห้ออกมาส่วนฝ่ายชายค่ะไม่ได้กลับบ้านไปไหนนะ
เดินตามเข้ามามาที่วงหมูกระทะอีกแล้วก็พูดขึ้นมาว่า
จะไปอยู่ในเมืองแล้วคงไม่ได้เจอกันอีก
จบประโยคนี้หยิบปืนลูกซองยาวออกมายิงผู้ตายหนึ่งนัดแบบจ่อ
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไปเลยค่ะขณะที่พ่อของนางสาว
สุธิมนต์ผู้ตายเล่าว่าผู้ก่อเหตุคบกับลูกสาวมา สองถึงสาม ปี
เคยมาอยู่ด้วยกันด้วยนะที่บ้านแรกเห็นรักกันดีหรอก
แต่ว่าระยะหลังลูกสาวจับได้ฝ่ายชายไปมีแฟนใหม่ไปมีกิ๊ก
ก็เลยเลิกกันไปแต่ก็พยายามกลับมาคืนดีกันอีกครั้ง
สุดท้ายลูกสาวจับได้อีกว่าฝ่ายชายมีผู้หญิงใหม่อีกครั้ง
ครั้งนี้ไม่ให้อภัยแล้วค่ะบอกเลิกเลยบอกเลิกแบบจริงจังเลย
เมื่อฝ่ายชายมาง้อขอคืนดีลูกสาวก็ไม่สนใจ
เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ ผมก็ไม่คิดว่ามันจะยิงแสกหน้าถึงขนาดนี้

ทั้งที่มันก็เป็นคนผิด ให้โอกาส สองหน สองหนแล้ว
มาขอเข้ามาผมผมก็บอกว่าเออตั้งใจ
ทำมาหากินกันถ้าคิดว่าจะอยู่ด้วยกันอะไรก็
บอก เขาบอกรับปากครับ
ไปถามอีกฝั่งของครอบครัวก็คือครอบครัวของผู้ที่ก่อเหตุ
และตอนนี้ก็เป็นผู้ที่เสียชีวิตไปแล้วด้วยเนี่ยนะคะ
แม่ของผู้ก่อเหตุค่ะเปิดเผยว่าก็ไม่คิดเหมือนกันนะ
ลูกชายจะกล้าทำแบบนี้เพราะลูกชายรักแฟนสาวมาก
แต่ที่ผ่านมาทั้งคู่ก็เห็นทะเลาะกันบ่อย
นั่นแหละก็คิดว่ามันเกิดขึ้นตามภาษาวัยรุ่น
เคยแนะนำไปว่าให้ไปพูดคุยกันดี

ส่วนเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่รู้จริงว่าลูกมีแรงจูงใจอะไรนะคะ
สำหรับศพของฝ่ายหญิงครอบครัวนำมาประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้าน
และจะชาปนกิจวันเสาร์นี้ส่วนศพผู้ก่อเหตุฝ่ายชายครอบครัว
นำไปทำพิธีที่วัดบ้านวังแก่งตำบลไซย้อยชาปนกิจศุกร์นี้ค่ะ